สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
สภาพอากาศส่งท้ายเดือนกรกฎาคมประเทศไทยของเรายังคงมีฝนเยอะอยู่ค่ะ
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูมีกำลังแรงโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะคะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ใครอยากไปดำน้ำอดใจรอหน่อยนะคะ
เราไปตรวจสอบปริมาณฝนทั่วประเทศกันค่ะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือระยะนี้นะคะฝนยังคงตกเยอะนะคะ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคอีสานฟ้าครึ้มฝนเยอะจนต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมนะคะ
ขณะที่ภาคกลางปริมาณฝนทรงค่ะตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกเป็นอีกภูมิภาคนะคะที่ระยะนี้ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก

ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะไม่แพ้ภาคอื่นค่ะโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
เพราะเป็นด้านรับลมมรสุมนะคะคลื่นจะสูงกว่าสองเมตรค่ะคุณผู้ชม
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมฆฝนทำงานทุกวันไม่พักค่ะ
ตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบ ถ้าไม่อยากรถติดเนี่ยต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านนะคะ
คุณผู้ชมคะประเทศบังกลาเทศนะคะต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ค่ะ
น้ำเอ่อล้นตลิ่งนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
นอกจากนี้ยังมีน้ำที่หลากลงมาจากที่สูงจากเทือกเขาที่ตั้งอยู่ในประเทศอินเดียด้วย
ปัจจัยหลักนี้ทำให้บังกลาเทศต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ